เกิดเหตุยิงคู่อริครับแถวแถวหอนาฬิกานะฮะ
ใกล้กับสำนักงานเขตหนองจอกล่าสุดเนี่ยจับได้แล้วหนึ่ง
ต้องตามล่าแก๊งกวนนี้เพิ่มอีกสามคนนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมีประชาชนถูกลุกหลงด้วย
ยืนซื้อของอยู่ดีถูกกระสุนนะฮะ
คุณผู้ชมครับนี่คือหลักฐานนั่นคนเจ็บนะฮะ

ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เป็นนาทีชีวิต
เอาภาพเต็มๆ คุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆ
ตำรวจสนหนองจอกครับล่าสุดจับกุมเยาวชนชายอายุ สิบแปด
ที่ร่วมกันกับพักพวกขี่มอเตอร์ไซค์ไปไล่ยิงคู่อริ
แล้วกระสุนเนี่ยมันพลาดไปถูกชาวบ้านตาดำ
ที่เขายืนซื้อของอยู่ริมทางจนเจ็บไปหนึ่งคน
เนี่ยครับ นำขึ้นเปลแล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นพิกัดคือบริเวณหอนาฬิกา
ใกล้กับสำนักงานเขตหนองจอกในกรุงเทพบริเวณจุดนี้
และนี่คือวงจรปิดที่จับภาพได้นะฮะเดี๋ยวดูนะเอาให้ดูอีกครั้ง
ในลูกศรชี้สีแดงๆนั่นนะฮะผู้ก่อเหตุ
ตุลาคมครับตำรวจสืบทราบว่าคนก่อเหตุเป็นเยาวชนชาย
มีกันสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ ซ้อนสองกันมา
คันละสองคนทั้งหมดสองคันนี่นะฮะใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบด้วยนะ
แล้วไปเจอคู่อริต่างสถาบันสองคนเขาขี่รถมาคนละคันครับ
ก็เลยขับไล่ตามขับขี่บี้ไล่ตามเสร็จแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังสองครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยสองนัดคนก่อเหตุวนรถกลับมา
แล้วก็ตามไปยิงอีกเป็นครั้งที่สอง
รอบนี้ได้ยินเสียงอีกสองครั้งปั้งปั้ง

ให้คุณผู้ชมดูหลายมุมไปพร้อมกันครับ
เนี่ยฮะสิบหก ตุลาตอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบสอง นาที
เห็นไหมฮะเขาวนอยู่บริเวณเนี่ยวงกลมหอนาฬิกา

ที่ฉันได้ยินเสียงปืนเสร็จแล้วมีเสียงคนกรี๊ดด้วยนะ
ใช่ครับชาวบ้านก็ตกใจเพราะว่ามีคนถูกลุกหลงไงฮะ
คือฝั่งคู่อริที่ถูกยิง
กระสุนจุดสองสองโดนเข้าไปที่ราวนมซ้ายทะลุปอด
แล้วตอนนี้ปอดยังน่าห่วงเพราะว่าปอดรั่วครับ

กระสุนพลาดไปโดนชาวบ้านตาดำๆที่เขายืนซื้อของอยู่ริมทางเจ็บอีกหนึ่งฮะ

ทั้งหมดหลังก่อเหตุเสร็จแหมพากันแยกย้ายหลบหนี
ดูสิครับแต่ตำรวจตามเก่งมากครับ
ไปสืบจากหลักฐานพยานต่างๆไล่เช็ควงจรปิด
กดดันจนผู้ปกครองต้องนำตัวหนึ่งในสี่คนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นเยาวชนอายุ สิบแปด มามอบตัว
ก็เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่าโทษหนักนะครับ
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืน
ตอนนี้เจ้าตัวเขายังปฏิเสธเรื่องเกี่ยวกับพยายามฆ่าอยู่นะ
แต่อย่างไรก็ตามก็สืบกันไปตามพยานหลักฐานแหละครับ
และเดี๋ยวจะไล่ตามผู้ร่วมก่อเหตุอีกสามคนมาดำเนินคดีต่อไป
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้นะครับ